เอามาต่อกันที่เรื่องราวของสุขภาพกันบ้าง
บางทีเนี่ยเราเห็นใครที่ดูแข็งแรงกำยำบึกบึนเนี่ย
อย่าประมาทนะคะเพราะว่ามันก็อาจจะมีอุบัติเหตุ
หรือว่าสุขภาพที่เราไม่คาดคิดเกิดขึ้นได้แบบนี้ค่ะ
เป็นภาพที่น่าตกใจมากนะ

ต้องบอกว่าพี่ทหารคนนี้เขาไม่ได้แกล้งล้มไม่ได้อำเพื่อนนะ
ล้มจริงจริงภาพเนี่ยบันทึกเหตุการณ์เอาไว้
ขณะที่พี่ทหารเขากำลังเล่นเตะตะกร่อกันอยู่
แต่ว่ามีพี่คนนึงที่กางเกงสีออกม่วงฟ้า

ก็เหมือนนั่งดูเพื่อนแล้วสักหน่อยเหมือนจะลุกขึ้นยืนนะคะ ครับ
แต่เป็นช่วงเวลาที่เหมือนกับควบคุมตัวเองไม่ได้อะค่ะ
แล้วก็หน้ามืดวูบลงไปกับพุ่มไม้เลย
นี่นี่ดูดูโอ้โห เพื่อนมาช่วยได้ทันนะ ดีนะตรงนั้นเป็นพุ่มไม้อะ
ถูกค่ะคือตอนแรกนะเพื่อนก็คิดว่าแกล้งหรือเปล่านะ
แต่ว่าพี่ทหารที่ล้มเนี่ยเหมือนจะกระตุกกระตุกตัวนิดนึง
เพื่อนก็เลยรู้แล้วว่าไม่ปกติแน่นอนเลยไปช่วยแล้วก็เรียกให้มีสติ
คลิปนี้พอถูกโพสต์ไปค่ะมีคนมาแสดงความห่วงใยกันเป็นจำนวนมาก
แล้วก็ต้องอัปเดตอาการนะคะว่าตอนนี้พี่ทหารคนนี้ก็ปลอดภัยดี
พร้อมกับชูสองนิ้วสู้ฝากขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจ

คือเรื่องนี้เนี่ยเราก็ต้องฝากบอกทุกคนให้สำรวจตัวเอง
แล้วก็ระมัดระวังด้วยนะคะเพราะว่าสาเหตุของอาการวูบเป็นลม
เนี่ยก็คงมีปัจจัยหลายอย่างนะคะอย่างแรกก็คือความเครียด
สาเหตุจากเรื่องของจิตใจเรื่องภาวะที่อยู่ภายใต้ความคิดของเราเนี่ยนะคะ
อย่างที่สองก็คืออาจจะเป็นโรคลมชักนะคะ
ซึ่งอาจจะไม่ได้ชักให้เห็นต่อหน้าต่อตา
ก็อาจจะเป็นอาการหนึ่งของอาการของโรค
หรือสามเกิดจากความดันตกเลือดไปเลี้ยงสมองไม่เพียงพอ
ก็เป็นไปได้หมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย
ถ้าเราพบคนที่มีอาการหน้ามืดเป็นลมนะคะ
ถ้าเราเห็นนะเราก็ต้องประถมพยาบาลแหละ
ให้เขานอนราบยกขาสูงแล้วก็ดูว่าเขารู้สึกตัวหรือเปล่า
ที่สำคัญคืออย่าไปมุงเขาแล้วก็รีบเรียกคุณพยาบาล
ตำรวจคุณหมอทหารพยาบาลรถพยาบาลอะไรมานะคะหนึ่งหกหกเก้า
โทรเลยนะคะจะได้มาช่วยได้อย่างทันท่วงที

เท่าที่ดูคือพี่เขาก็ลุกขึ้นมาได้เองนะใน
ในช่วงเวลานั้นนะแต่หลังจากนี้เดี๋ยวคงไปตรวจสุขภาพ
แต่อันนี้ต้องไปดูต่อนี่มันเป็นสัญญาณอันตรายนะคุณผู้ชม
อาจจะเป็นเส้นเลือดอุดตันสโตรกหรือโรคหัวใจโรคที่เกี่ยวกับหลอดเลือดก็ได้
อันนี้มันเป็นสัญญาณเตือนจริงอันตรายนะคะไปสำรวจตัวเองด้วย